มาดูกันที่สาวสวยแบบว่าลูกรักพระเจ้ากันหน่อยดีกว่า
ปัจจุบันนี้นะบอกเลยเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ
แล้วก็เป็นคุณแม่ที่ยังสวยเช้งกระเด๊ะอยู่นะคะ
คือสวยจริงยิ่งเธอออกนอกบ้านนี่นะ
คุณผู้ชมเริ่มกันที่ชุดแรกกันเลยดีกว่านี่เป็นยังไง

สเกาะอกสีฟ้าสดใสมาเลยค่ะสวยสะกดใจแบบนี้ย้ำอีกครั้งนะ
ว่านี่เป็นชุดใส่ไปซื้อกาแฟ ไปคาเฟ่ชิลของคุณแม่เขา
แล้วคุณเขาก็บอกไว้อีกด้วยว่าแค่วนรถหลงมาน่ะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
เออนะคะนี่ถ้าให้เวลาเขาเตรียมตัวดิฉันว่าสวยปังกว่านี้อีกนะ
อันนี้ก็สวยสุดแล้วนะน่าจะต้องมีเฟอร์มีขนนกกันแล้วล่ะถ้ามีเวลาเหลือนะคุณผู้ชมนะ
แล้วนี่ดูสิซื้อของข้างทางด้วยน่ารักมากเลยนะคะ
ไปต่อกันที่ชุดที่สองกันหน่อยค่ะมาสไตล์ working woman ค่ะ
เสื้อเชิดสีขาวขับผิวสุดไปเลยคาดด้วยเข็มขัดแบรนด์หรูค่ะ
พร้อมกับรองเท้าบูธที่แบบว่าเออไม่ต้องสนสภาพอากาศเมืองไทยเท่าไหร่
คุมเข่าไปเลยพี่จ๋าลุคนี้ก็มาแบบง่ายสบายตามสไตล์ของคุณแม่เขา
เดินเชิดไปซื้อกาแฟอีกแล้วค่ะ บอกเลยว่าคนมองทั้งร้าน จริง
ส่วนอีกชุดหนึ่งก็มาในฟิลใสเอาใจวัยรุ่นค่ะ
ใส่เสื้อยืดสบายเหมาะกับบนว่างของคุณแม่คนสวย
ดูเครื่องดื่มที่อยู่ในมือนั้นกินน้ำเขียวค่ะ
ใส่แก้วเป็นโอ่งไปเลยนะจ๊ะโลเคชั่นก็คือหน้าร้านขายของชำ
บ้านสบายเลยคุณผู้ชมแต่หรูหราดูแพงขึ้น
เพราะว่าคุณแม่ไปยืนโพสต์ท่าถ่ายรูปเห็นแบบนี้แล้ว
คนสวยกินอะไรคะกินน้ำเขียว ชื่นใจกันแน่นอนบ่ายนี้คุณผู้ชม
ปิดท้ายที่ชุดที่สี่กันหน่อยค่ะ
แต่เหลือไปเห็นรองเท้าของแม่นั้นเอาเรื่องอยู่นะ
พันแข้งพันขาอารมณ์เก๊งเตอร์

นี่กินก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะชุดนี้
ถ้ากินในห้างจะชุดไหนใส่ชุดลาตรีแน่เลย

ไม่สวยแล้วสิไม่เคยไปกิน ไม่ไม่ใส่นี่พันข้างหน้าอย่างนี้ พันแข้งพันขาแบบเขาไหม โอ้โหตะเบงมานก็ไป แต่คนถ่ายให้น่าจะเป็นคุณกรณ์ไหมคิดว่าคุณกรณ์คงไปด้วยนะ ไม่แน่